เราย้ำเตือนกันมาตลอดนะคะว่าจะทำอะไรเนี่ย
ต้องมีสติแล้วเรื่องของอารมณ์ร้อนเนี่ยอย่าใช้ฟุ่มเฟือยมากนักนะ
ฉะนั้นแล้วท่านอาจจะมีติดตัวมีคดีติดตัวเหมือนกับผู้ชายคนนี้
วัยเบนเจอร์เพศพอดีเลยค่ะอายุยี่สิบห้าปี
แฟนสาวมาเคลียร์ใจกันแต่ปรากฏว่าแหม
เสียงสาวประเภทสองเสียงดังเข้าไปเตือน
แล้วสุดท้ายกลายเป็นว่ามีปากเสียงกันผู้ชายคนนี้เอามีดไปจ้วงแทงแก้มขวา
สาวประเภทสองจนเธอได้รับบาดเจ็บนะคะเหตุการณ์เนี้ยจริงจริงเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
บริเวณลานคนเมืองถนนศรีนครเขื่อนคัน
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการแล้วสาวประเภทสองคนนี้เนี่ย
ก็คือคุณวรไทยเนี่ยเธอไปแจ้งความไว้ที่โรงพักพระประแดง
ที่เรียบร้อยแล้ววันศุกร์เกิดเหตุตอนนี้ค่ะ
ตำรวจติดตามมือมีดมาได้แล้วนะคะเพราะแม่ของคนก่อเหตุเนี่ย
พาลูกชายมามอบตัวแม่ของคนก่อเหตุเล่าบอกว่า
ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ลูกชายไปหาที่บ้านลูกชายมีอาการเครียด
ตัวคุณแม่เองก็ไม่รู้มาก่อนนะคะว่าลูกชายเนี่ย
ไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้อื่นมาจนกระทั่งลูกชายมายอมรับ
สุดท้ายแม่ตัดสินใจพาเข้ามามอบตัวกับตำรวจโรงพักพระประแดงนะคะ
ทีนี้อยากรู้ไหมสาเหตุเพราะอะไร ผู้ชายคนที่ก่อเหตุเล่าบอกว่า ครับ
ก่อนเกิดเหตุตัวเขากับแฟนสาวมีปากเสียงกัน คือไม่สบอารมณ์แล้วอะ อ่า
เขากับแฟนสาวมีปากเสียงกันนัดคุยนัดเคลียร์กัน
ที่บริเวณท่าน้ำพระประแดงตรงนี้แหละค่ะจุดเกิดเหตุ
ตอนนั้นยอมรับว่ามีอาการโมโหอารมณ์ร้อนพอมาเจอกลุ่มสาวประเภทสอง
นั่งดื่มสุรากันอยู่บริเวณริมเขื่อนก็เกิดการกระทบกระทั่งกัน
เนื่องจากว่ากลุ่มสาวประเภทสองเนี่ยเขาอ้างนะคะบอกว่า
สาวประเภทสองเปิดเพลงเสียงดังเขาเดินไปร้องขอแล้วก็ขอร้องบอกว่า
เบาเสียงเพลงลงหน่อยได้ไหม หลังจากนั้นมีปากเสียงกันค่ะ
ตัวเขาเองเขาบอกว่าหมายถึงคนก่อเหตุนะพลั้งมือใช้มีดแทงคู่กรณี
ทั้งที่โดยเขาไม่ได้ตั้งใจแฟนสาวของคนก่อเหตุ
คุณเบนเจวันเล่าบอกว่าเธอทะเลาะกับแฟนนุ่มจริง
นัดมาไกล่เกลี่ยที่ท่าน้ำพระประแดงจริงจนกระทั่งมาเกิดเหตุนี้ขึ้น
ทั้งคู่รู้สึกผิดแล้วก็ฝากขอโทษไปยังคนที่ได้รับบาดเจ็บ
ฝ่ายชายเองยอมรับว่าเนี่ยประเด็นอยู่ตรงนี้
ฝ่ายชายเองยอมรับว่าตัวเองเนี่ยอารมณ์ร้อนก่อเหตุไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบ
ไม่มีเจตนาทำร้ายร่างกายอีกฝ่ายให้ได้รับบาดเจ็บ
หลังจากที่ตำรวจสอบปากคำเสร็จสิ้นก็ต้องนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ถึงแม้ว่าไม่ตั้งใจแต่คุณไปทำเขาแล้วอะ
นี่แหละครับเขาบอกว่าหลังความสะใจมันจะตามมาด้วยความเสียใจเสมอ ถูกต้องครับ